เรา ไม่ควรเอา
สิ่งที่นองมันขอบค์รภัย
ตำรวจจะยังไงตอนนี้ปิด การสัญจ ใช่ใช่
ขาเข้าและขาออก
อัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติ
ฟีฟ่าเผด็จการ ฟีฟ่าเผด็จการ
อัศวินธรรมชาติ

อัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติ
อัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติ
มี
อัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติ
กลับมา กลับมา